เหตุรัฐประหารล้มเหลวในตุรกียังคงเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ประธานาธิบดีแอร์โดอานเดินหน้า
กวาดล้างฝ่ายตรงข้ามนะครับโดยสื่อมวลชนตุรกี ยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งถูกทางการจับกลุ่มได้
ได้ถูกนำตัวไปขึ้นศาลในวันนี้ครับ
สื่อมวลชนตุรกี ยี่สิบเอ็ด คนจากทั้งหมด แปดสิบเก้า คนที่ถูกรัฐบาลตุรกีสั่งควบคุมตัว
ในปฏิบัติการจับกลุ่มลงโทษหลังการรัฐประหารล้มเหลวนะครับได้ถูกนำตัวไปขึ้นศาลที่นครอิสตันบูล
โดยในสื่อมวลชนจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนนี้มีนักข่าวและคอลัมนิสต์ชื่อดัง
จากหนังสือพิมพ์ซามานที่มีงานวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลตุรกีรวมอยู่ด้วย
ตุรกีได้สั่งปิดองค์กรสื่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แห่งในประเทศเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ด้วยข้อกล่าวหาว่าองค์กรสื่อเหล่านี้มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารที่ล้มเหลว
เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม
โดยองค์กรสื่อที่ถูกสั่งปิดมีทั้งสื่อที่สนับสนุนนายเฟตุเลาะกูเลน
นักการศาสนาที่รัฐบาลตุรกีกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังความพยายามทำรัฐประหาร
และสื่อที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล
ซึ่งการสั่งปิดสื่อและจับกลุ่มสื่อมวลชน
สร้างความกังวลให้องค์กรสิทธิมนุษยชน
และชาติตะวันตกต่อความพยายามกวาดล้าง
ฝ่ายที่เห็นต่างของประธานธิบดีเรเจฟเทยิปแอโดอาน
หลังจากที่รัฐประหารล้มเหลว
โดยจนถึงขนาดนี้นะครับมีทหารตำรวจข้าราชการอาจารย์มหาวิทยาลัย
ที่ถูกลงโทษจากข้อกล่าวหาว่าเกี่ยวข้อง

โค่นอำนาจนายแอโดอานแล้วกว่า หกหมื่น คน
ขณะที่ประธานธิบดีแอโดอานก็ได้กล่าวปัดคำวิพากษ์วิจารณ์ของชาติตะวันตก
ที่มีต่อปฏิบัติการควบคุมตัวคนจำนวนมาก
ของรัฐบาลตุรกีหลังรัฐประหารล้มเหลว
พร้อมกล่าวโจมตีสหรัฐว่าให้ที่หลบซ่อนแก่นายกูเลน
ซึ่งรัฐบาลตุรกียืนยันนะครับว่า
อยู่เบื้องหลังความพยายามก่อรัฐประหารที่เกิดขึ้น